เขามารวมตัวกันที่งานแห่ขันหมากในประเทศไทยค่ะ
ไม่เขามารวมตัวกันที่ประเทศไทย

มาร่วมขบวนแห่ขันหมากเนี่ยค่ะ

เขาไม่ได้มาปราบเหล่าร้ายแต่อย่างใด

นี่แหละค่ะพรีเดเตอร์นี่แหละ

นอกจากนี้นอกจากเหล่าซุปเปอร์ฮีโร่แล้วมีสโนไวท์ก็มาด้วยนะ
พ่อมดก็มาร่วมขบวนปราบเหล่าร้ายด้วยอีกหนึ่งคน
ขบวนแห่นี่เขาบอกเดินไปเต้นไปตามจังหวะเพลงสนุกสนานกันไปนะคะ
อำเภอเมืองมหาสารคามใช้เวลาพอสมควรเลย
จริงไม่ได้ไกลมากแต่หยุดเต้นตลอดทาง
ชาวบ้านตื่นตาตื่นใจ
ก็ต้องหยุดถ่ายรูปแบบนี้เป็นระยะระยะนะคะตลอดทางเลย

เป็นใบหน้าของคุณอนุชาเคนหงหรือคุณเดียวดายชื่อคุณเดียวดาย
อายุสามสิบเอ็ดปีเจ้าบ่าวเขาชื่นชอบในการแต่งคอสเพลย์นั่นเอง
พอมาสู่ขอแฟนก็คือนางสาวกนิษฐาวันโพนทองคบหากันมาเจ็ดปี
แต่งานนี้เจ้าสาวเขาจับตาไง

งามแบบนี้บอกไม่ขอร่วมคอสเพลย์เหมือนกับเจ้าบ่าวนะคะ
นั่งเข้าพิธีคู่กับเจ้าสาวปกติทั่วไป
แต่ไม่ปกติเฉพาะตอนเดินแห่ขบวนเท่านั้นเองนะคะ